โคราชเองก็มีเรื่องแปลก
แปลกจนชาวบ้านเนี่ยเขาถึงกับอึ้งแล้วตะลึงกันไปเลย
ที่เราจะพาไปที่เราบอกว่าแปลกเนี่ยก็คือนี่ค่ะ
ลูกหมูแปดขา
แต่มีตัวเดียว ตัวเดียว
เจ้าหมูตัวนี้สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านมาก

ถูกต้องแต่มันมีหัวเดียวคุณเห็นไหม

ใช่ไหมคะแต่หัวมีหัวเดียวนะคะ
ลูกหมูแปดขาเนี่ยอยู่ในบ้านเลขที่ห้าสิบหมู่ที่สี่
บ้านตะเคราะห์ตำบลเทพาลัยอำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมา
คุณยายเย็นยาตะคุนะคะอายุเจ็ดสิบปีเจ้าของบ้านเนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่าแม่หมูที่เลี้ยงไว้คลอดลูกออกมาจำนวนสิบสี่ตัว
ซึ่งเจ้าหมูตัวนี้ก็ตั้งชื่อให้มันว่าเจ้าโป๊ยกาย
ซึ่งเป็นลูกหมูตัวที่หกที่แม่หมูคลอดออกมา
โป๊ยไก่เนี่ยเอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนกับลูกหมูตัวอื่นล่ะ
เพราะว่าคลอดออกมาได้เพียงหนึ่งชั่วโมง

ด้วยความที่ว่ามันมีความผิดปกติของร่างกายนะครับ

จะนำเจ้าโป๊ยไก่มาเก็บรักษาเอาไว้ที่บ้าน
แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวจะให้ทางเจ้าหน้าที่สัตวแพทย์มาช่วยฉีดยารักษาสภาพของลูกหมูเอาไว้
เพราะคุณยายเชื่อว่า
ลูกหมูเนี่ยน่าจะมาให้โชคกับคุณยายนะ

จากก่อนหน้านี้คุณยายก็คุยกับเพื่อนบ้านบอกว่ายายฝัน
ฝันว่ามีเทวดาแต่งชุดขาวเลยนะ

บอกว่ายายยายจะมีโชคมีเงินมีทองจากสัตว์ประหลาด
และนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ยายเนี่ย
อยากจะเก็บรักษาลูกหมูที่ตายตัวนี้เอาไว้
ลูกหมูตัวนี้มันแปลกจริงนะคุณผู้ชม
แต่ว่ามันแปลกด้วยความผิดปกติของทางร่างกายของมันนะคะ
ส่วนเรื่องของโชคลาภจะจริงหรือไม่จริง

เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล

ว่ายังมีเรื่องราวของสัตว์แปลกในแต่ละที่ที่เราพบเจอกันแต่ละวัน